นี้ตกใจทั้งอำเภอคุณผู้ชมฮะคนร้ายขโมยพระพรมทั้งองค์นะ
เอาไปไม่เท่าไหร่ เอาไปเปลี่ยนสีให้ด้วยฮะ
นี่ฮะ ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์รูปภาพว่าเหตุด่วน
เมื่อเวลาบ่ายสองโมงวันที่สิบสี่ตุลาคม
คนร้ายเข้ามายกพระพรมที่ตั้งอยู่ประตูทางเข้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
บ้านชะอำจังหวัดเพชรบุรีแล้วขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
นี่เอาไปจากศาลเลยคุณผู้ชมฮะแล้วเขาก็โพสต์ว่าใครพบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
หลังจากโพสต์ไปไม่ถึงชั่วโมงได้คืนแล้วฮะได้พระพรมคืนแล้ว
คนร้ายนี่แหละเอามาคืนแต่มาคืนแบบไหนคืนสีไหนดูกันนะ
ข้างตา
ไม่ทัน ถ่ายคลิปไว้
โหพระพรมหรือโดเรมอนครับเนี่ย

คนที่เอาไปนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์เอามาคืนให้เลยฮะ โอ้
แล้วสิ่งที่เขาพูดว่าเอ้าเอามาคืน
เห็นพระสีไม่สวยก็เลยยกไปพ่นสีให้

ใช่แล้วพอเอามาให้เสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยฮะ

เหมือนในคลิปเลยญาติของคนก่อเหตุนะให้ข้อมูลว่า

ตัวญาติเนี่ยรีบไปหาคนก่อเหตุที่บ้านเลยนะ

กำลังพ่นอยู่เลยอะพี่น้ำแข็งกำลังพ่นอยู่เลย
ก็เลยช่วยกันบอกว่าเอาไปคืนเขาเถอะไปคืนเจ้าของเถอะ
แล้วญาติของคนก่อเหตุยังบอกอีกว่า
คนที่ก่อเหตุเป็นคุณลุงที่สติไม่ดี
แล้วเหมือนจะชอบสีฟ้าเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ

เท่านั้นไม่พอนะบ้านของลุงเขาก็เป็นสีฟ้าด้วยคุณผู้ชมฮะ
ป้ายทะเบียนไฟท้ายเมื่อสักครู่ของมอเตอร์ไซค์ก็พ่นสีฟ้าหมด
คาดว่าคุณลุงเห็นพระพรมสีขาวแล้วอาจจะไม่ชอบ
มันต้องฟ้าสิ ก็เลยเอาพระพรหมไปพ่นครับ ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยทางโรงเรียนไม่ได้ติดใจเอาความอะไร

แล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวชะอำที่ช่วยกัน
แจ้งเบาะแสเอ๊ะแต่จะปล่อยให้เป็นสีฟ้าแบบนี้หรือ
ไม่แน่ใจนะมันจะเป็นไม่มงคลหรือเปล่า